เรื่องต่อไปต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ
จริงมันเป็นเรื่องที่เราเรียนรู้มานานแล้วล่ะ
แต่ผมถามเลยว่าจะมีสักกี่คนที่ทำอย่างถูกต้อง
คุณผู้ชมทิ้งหน้ากากอนามัยยังไงครับ
ได้ใส่ถุงพลาสติกมัดปากให้แน่น
แล้วเอาปากกามาเขียนบอกว่าหน้ากากอนามัย
แล้วก็เอาน้ำยาฆ่าเชื้อราดถุงหนึ่งครั้งก่อนที่จะเอาไปทิ้งหรือเปล่า
มีใครทำถึงขนาดนั้นไหม

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดนครราชศรีมา
คือคุณตาท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบสามปีท่านเก็บขยะขาย

หน้ากากอนามัยนั้นคาดว่าน่าจะมาจาก

ใช่แล้วไปแพร่ให้ลูกให้หลานเพื่อนบ้านแปดคนแล้วตอนนี้ฮะ
เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายทั้งอสมผู้ใหญ่บ้าน
ลงพื้นที่ไปยังบ้านของตาเพิ่มอายุเจ็ดสิบสามปี

แล้วก็แพร่เชื้อให้เมียให้ลูกให้หลานเพื่อนบ้านแปดคนแล้ว
เป็นคลัสเตอร์ใหม่ที่คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของโคราชเนี่ย

แน่นอนแล้วฮะบ้านก็เต็มไปด้วย
ขวดพลาสติกหลากหลายชนิดนะครับ
เพราะว่าจากการพูดคุยกับนางสาวรัตนาอายุสามสิบสองปี

วันก่อนพ่อมีอาการไอไข้เวียนหัวไม่มีแรง
จากนั้นแม่พี่สาวหลานก็มีอาการคล้ายกัน
จึงพากันไปตรวจกระทั่งพบเชื้อโควิดสิบเก้า
ตอนนั้นเนี่ยนะพ่อมีอาการปอดอักเสบนะครับ
นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
จากการสอบสวนโรคคาดว่าตาเพิ่มเนี่ย
น่าจะติดเชื้อจากขยะในขวดน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อโควิดครับ
ซึ่งอาจจะมีผู้ติดเชื้อทิ้งหน้ากากอนามัย
แล้วยัดใส่ขวดน้ำแล้วขวดน้ำก็ปนเปื้อนเชื้อโควิด
จากคนที่ดื่มน้ำเนี่ยแล้วทิ้งขยะ
เมื่อคุณตาเนี่ยไปเก็บขวดน้ำมาขาย
จึงเกิดการสัมผัสเชื้อจนติดเชื้อและแพร่กระจายสู่สมาชิกในครอบครัวในที่สุด
ทั้งหมดนี้นะ ทั้งหมดนี้คือการสันนิษฐานนะฮะ
คุณผู้ชมครับ สำหรับไอ้การยัดหน้ากากอนามัยใส่ลงไปในขวดพลาสติก
หลายคนคิดว่าเฮ้ยดีไงเวลายัดไปแล้วเนี่ย
ทำแบบนี้ปั๊บปรากฏว่า คนเนี่ยเก็บขยะจะได้เห็น
เห็นแล้วปรากฏว่าจะได้ไม่เอาไปใช้ต่อไม่เอาไปขายต่อ
จะมีสักกี่คนเลยคิดแบบนั้นฮะเขาก็เอาไอ้หน้ากากอนามัยออกแล้วครับ
แล้วก็เก็บขวดไปขายนะฮะ
แล้วก็วิธีการแยกหน้ากากอนามัยใช้แล้วเนี่ยนะฮะ
ใส่ถุงพลาสติกมัดปากถุงให้แน่น
เขียนหรือติดหน้าถุงว่าหน้ากากอนามัย
แล้วแยกทิ้งนะฮะให้รถเก็บขยะไปทิ้งนะครับ
หรือว่าถ้าทิ้งไว้ในที่รองรับเนี่ย
เป็นการเฉพาะให้เอาไฮเตอร์นะฮะ
ไฮเตอร์เนี่ยลาดถุงขยะอีกที
จะมีสักกี่คนที่ทำนะฮะ
เพื่อจะเป็นการฆ่าเชื้อโรคอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาเก็บนะครับ
หรือไม่ก็ถ้าท่านเก็บรวบรวมในบ้านท่านแล้วเนี่ย
อย่างผมเนี่ยผมก็รอตอนเย็นสามอัน
ผมภรรยาลูกทิ้งก็ใส่ถุงพลาสติก
มันก็ไม่ได้ทำถึงขั้นเอาไฮเตอร์หรอกครับ
แต่ว่าทำให้เห็นว่านี่มันเป็นหน้ากากอนามัยนะ
แยกไปคนที่เขารับจากเราอีกที
คืออย่างน้อยพอเห็นเป็นถุงหน้ากากอนามัยเขาก็จัดการไปเลย

แต่ไอ้ถังขยะแดงมันก็มันก็
เราก็ไม่ค่อยได้เห็นกันในทางในที่สาธารณะนะ
จะทิ้งแบบนั้นก็จะปลอดภัยที่สุดนะครับ
ยังไงก็ตามระวังตัวในแบบที่ท่านทำได้แบบดีที่สุดก็แล้วกัน